คุณผู้ชมฮะเปลี่ยนไปเรื่องราวของพญานาคกันบ้างดีกว่า
หลายคนมีความเชื่อเรื่องของพญานาคก็มักจะไปที่คำชโนธใช่ไหม ไปทางอีสาน

แล้วทั้งหมดตรงนี้พื้นที่ใหญ่เนี่ยนะ
น้องใบตองนะเขาปรับพื้นที่เป็นป่าหิมพาน
มีต้นไม้ที่ร่มรื่นมีน้ำตกลำทานที่สวยงาม
ลูกศิลปลูกหามักเรียกเขาว่าอาจารย์น็อต

เกิดจากความเชื่อความศรัทธาส่วนตัวของเขาเอง
ที่มีต่อพ่อปู่พญานาค
แล้วอย่างนี้หลายคนมาขอพร
ขอพรจากปู่พญานาคเพื่อให้ประสบความสำเร็จ
ก็เป็นไปตามนั้นแทบจะทุกครั้ง
ตัวเขาเองอาจารย์น็อตนะก็เลยอยากสร้างพื้นที่ตรงนี้

เพื่อให้ลูกหลานชาวจังหวัดกาลสินและจังหวัดใกล้เคียง
ได้มีโอกาสมาสัมผัสมากราบไหว้พ่อปู่พญานาค
แล้วเท่าที่ดูน่ะเฮ้ยหลายสีพญานาคหลายสีหลายรูปแบบ

ครับใครสนใจก็ลองไปเที่ยวชมความสวยงามก็ได้
ไม่จำเป็นนะว่าคุณจะต้องมีความเชื่อ
ความนับถือในตัวพญานาคอย่างเดียว
ไปดูไปเที่ยวแค่นี้ก็สนุกแล้ว

เขาเรียกอะไรมีบรรยากาศของความเข้มขลังและอบอุ่นอยู่เหมือนกัน
ที่สำคัญเขาเปิดให้เข้าชมฟรี

ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็ห้าโมงเย็น